คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่คุณจ่ายศินีกันบ้างค่ะ

ล่าสุดเนี่ยมีข่าวคราวมาอีกแล้วนะคะ

ด้วยการขอดูของลับบ้างแหละ
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่คุณจ๋าอย่างแน่นอนนะคะ
ล่าสุดค่ะวันนี้เจ้าตัวพร้อมด้วยทนายความส่วนตัวนะคะ
ได้เดินทางไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอทนะคะ
เพื่อต้องการค่ะเอาผิดผู้ที่ปลอมเฟซบุ๊กให้เป็นคดีตัวอย่าง
ทิ้งท้ายว่าหากใครที่อยากเข้ามาทำงานในวงการบันเทิง
ให้ติดต่อกับหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่เชื่อถือได้โดยตรงเท่านั้นนะคะ
อันนี้ก็คือความทุกข์ของคนบันเทิงอย่างหนึ่งนะ
เพราะว่า การที่เรามีชื่อเสียงแล้วก็ถูกเอาชื่อเสียงของเราเนี่ยไปหากินในด้านผิดๆอย่างเงี้ย

แต่ว่าก็ฝากไว้สำหรับน้องที่อยากจะเข้าวงการนะศึกษาหาข้อมูลดี
สมัยนี้มันเข้าวงการไม่ยากหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าแอบอ้างมีการที่มันดูแบบผิดแปลก
ขอดูรูปโป๊ของเราบ้างแบบนี้ให้ติต่างไว้ก่อนเลยว่าไม่น่าจะจริงนะ